คุณผู้ชมครับวัยรุ่นชายคนนี้ไปวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะ
แล้วถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นมารุมทำร้ายอาการสาหัสเลยครับ

เขาโดนทำร้ายทำไมเนี่ย นะฮะ
ผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกกลุ่มชายชะกันสี่ห้าคนรุมทำร้าย
ใช้สนับมือด้วยคุณผู้ชมดูหน้าเละเลยเนี่ยฮะใช้สนับมือแล้วก็ของแข็ง
ต่อยทั้งฟาดเข้าที่ใบหน้านะครับต้องผ่าตัดอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่ผู้เสียหายไปวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะ
แล้วถูกวัยรุ่นดักทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนหน้านั้นผู้เสียหายเนี่ยเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุมีปากเสียงกับวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
พยายามจะถอยห่างออกมาแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเหลือบมาเห็นตรงเข้ามาถามว่า
ในสวนสาธารณะกุฎน้ำกินอำเภอเมืองกาลสิน
ระหว่างนั้นเจอรุ่นน้องสามคนเป็นชายหนึ่งหญิงสอง
ถูกกลุ่มวัยรุ่นชายสี่หญิงหนึ่งเข้ามาหาเรื่อง
ก็เข้าไปถามรุ่นน้องนะฮะแต่ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่มีจำนวนเยอะกว่านั่นแหละ
ท้าทายต่อยกันไหมล่ะเอาไหมที่ถามเมื่อกี้
เขาก็เลยพยายามถอยห่างถอยห่างออกมาแต่อีกฝ่ายนะครับโอ้โหเข้ามาทำร้ายเขาเลยใช้สนับมือต่อยหน้าครับ
แล้วทำร้ายซ้ำซ้ำไปซ้ำมาอีกหลายครั้งจนใบหน้าตอนนี้
เย็บเนี่ยสี่แผลนะครับแล้วก็ต้อง ผ่าตัดเย็บท่อน้ำตาอีกต่างหากด้วยฮะ
ครับว่าเขามีเรื่องอะไรกันเขาเรียกตัวไปเคลียร์แล้วก็ แล้วเขาก็เรียกผมไปด้วยผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเรียกผมไปด้วยพอผมไปแล้วใช่ไหมครับเขาพูดพูดอะไรด้วยกันนี่แหละครับแบบเคลียร์ปัญหาอะไรผมไม่แบบไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับผมผมก็เดินออกห่างมานิดนึงแล้วก็มายืนเล่นโทรศัพท์ครับมีคนนึงอะครับ บอกว่า มีปัญหากับคนนั้นเหมือนเหมือนผมไปมองหน้าครับท้าตีเลยครับแล้วก็
ว่าไม่ตีเขาก็แบบมืออีกข้างหนึ่งที่ว่าเตรียมสนับมือครับที่ว่าซ่อนไว้แบบในถุงเสื้อเขาก็เอาเอาออกมาชกผมเลยครับ เบื้องต้นตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นนี่แหละและมักจะมั่วสุมกันอยู่ในสวนสาธารณะนี่แหละนะครับชอบหาเรื่องกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ที่เขาเข้าไปในสวนสาธารณะ